อย่าเพิ่งง้าง ใจเย็นๆ โอ้โห พูดแล้วนะพูดแล้วนะ

ไม่อร่อยให้ถีบเป็นชื่อร้านขายผลไม้ทรงเครื่อง นี่ เหรอ
นี่ครับคุณผู้ชมปุ้ยยกงี้เลยยกขางึกงึกงี้เลย
ไปดูกันหน่อยนะฮะอยู่ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นราธิวาส

แต่แค่เห็นหน้าก็อร่อยแล้วนะ
สำหรับผู้หญิงน่าจะชอบมากเลยเนี่ยฮะ
กระท้อนทรงเครื่องรสชาติเปรี้ยวหวานเค็ม

มีถั่วคั่วมะพร้าวคั่วกุ้งแห้ง
การันตีความอร่อยยอดออเดอร์เนี่ยนะครับ
สั่งกันเลยลูกค้าเยอะฮะ
นางสาวคืออยากให้ดูการสู้ชีวิตของเขาด้วย
นางสาวพิชาทองเพชรเธอเป็นแม่ค้าผลไม้ทรงเครื่อง
ในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสเล่าบอกว่า
เปลี่ยนอาชีพมาหลายอาชีพแล้วเพราะเจ้าโควิดเนี่ยคุณสุประโชค
จากอะไรรู้ไหมจากครูเป็นกุ๊ก

แล้วก็ทำมาอีกหลายอาชีพจนตอนนี้เป็นแม่ค้า
ขายเนี่ยนะ อืม สู้อะ สู้ไหมล่ะ เนี่ย น่าทานมากเลยอะ
นะฮะดูชีวิตเขาก่อนเนี่ยโอ้โหนี่ก็จะกินกระท้อนอย่างเดียวเลยนะ
เธอดิ้นลนหนีสถานการณ์โควิดสิบเก้าจากกรุงเทพมหานคร
ไปหาเพื่อนรักที่นราธิวาส
คุยกันเฮ้ยเธอเราเปิดร้านผลไม้ทรงเครื่องกันเถอะ
เอาสูตรโบราณฉันมีสูตรรุ่นคุณทวดเลย
แล้วโซโลแกนที่บอกว่าไม่เปรี้ยวให้ตบไม่อร่อยให้ถีบ

เนี่ยฮะมันเป็นโซโลแกนในการดึงดูดลูกค้าของเขา
เปิดร้านมาได้เดือนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ลูกค้าตอบรับดีจริงแต่ละวันมีออเดอร์
เฉพาะกระท้อนทรงเครื่องนั้นหรือ ห้าสิบถึงแปดสิบ กล่องต่อวัน
โอ้โห โอ้โหปอกกันมือเมื่อยทุบกันมือหักเลยแหละ
ล่าสุดนะครับเธอปิ๊งไอเดียบอกว่า
จะทำกระท้อนทรงเครื่องแกะสลักไร้เมล็ด
บอกคือคนกินไม่ต้องกลัวติดคอว่างั้นเถอะ

ก็เลยคิดไอเดียออกมาก็แกะสลัก
กระท้อนทรงเครื่องจากนาราก็คือเจ้าแรกในนารา

แล้วก็ ทรงเครื่องจะมีทุกๆอย่างเลย
ลูกค้าก็สามารถที่จะโทรมาสั่งอะไรแบบนี้ได้เลย
ก็ผ่านวิกฤตมาก็มันมันเยอะแล้วแต่ตอนนี้ก็ โอเคอยู่ลูกค้าเยอะ
ผมบอกแล้วสุภาพสตรีในเพจไทยรัฐทีวีมากันเป็นแถวน้ำลายแตก
ผู้หญิงจะชอบใช่ค่ะ
แล้วราคาผลไม้ทรงเครื่องนะไม่แพงชุดหนึ่งหกสิบบาทนะฮะ
และยังมีเมนูแบบทรงเครื่องสามสหายด้วย
ราคาชุดละ เก้าสิบเก้า บาทเลือกเอา อันเนี้ยถูกไหมสามสหายคืออันนี้ไหม
มีหลายอย่างพี่ต้นคืออันนี้เนี่ยหนึ่งในเมนูของเขา
เขามีให้เลือกตามฤดูกาลมะม่วงส้มโอกระท้อนสตอเบอรี่
มะปริงระกำสับปะรดคุณเลือกเอา

นี่ปวดจี๊ดที่กรามเลย
รวมผลไม้ทรงเครื่องตามฤดูการแวะไปได้ครับ
พิกัดพิกัดริมถนนพนาสนหนึ่งทางไปโรงเรียนสวนสวรรค์วิทยา
โทรสอบถามเส้นทางได้ที่สองเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ
เตรียมถ่ายรูปอย่าดูแต่ภาพเดี๋ยวจะอดกิน
ถามได้ว่าเส้นทางไปทางไหนนะครับ
แล้วมีการส่งถึงบ้านด้วยถ้าโทรไปที่ส่งถึงบ้านด้วย
ถ้าอยู่ในเขตนราธิวาสที่เขาส่งให้
กรุงเทพโทรไปส่งถึงบ้านไหม

ว่าไม่ไม่อร่อยให้ถีบน่าจะโดนถีบตรงนี้แหละ เออนะคะ

เหรอ เออหน้านี้หน้ากระท้อนใช่

ผลไม้ทรงเครื่องแบบนี้คือเราผู้ชายไงนะฮะ

คือถ้าส้มตำเป็นอาหารประจำชาติของผู้หญิง